ไปดูที่จังหวัดอ่างทองบ้างเป็นการลงโทษนักเรียน
แต่คุณแม่เขาจะเอาเรื่องเพราะว่าเด็กชายอายุสิบขวบนะครับ
แม่พาไปร้องขอความเป็นธรรมคือครูประจำชั้นเนี่ยทำโทษ
แต่ทำโทษจากความเข้าใจผิดนะฮะคือเอาไม้เนี่ยตีมือปะเปี้ยเปี้ย แล้วกระดูกของน้อง
คุณผู้ชมนะฮะเขาบอกว่ามันเกิดความผิดปกติ
ตอนนี้ต้องใส่เฝือกอ่อนแบบนี้อยู่เลย ใช่ฮะนะครับ คือจากโดนตีเหรอคะเนี่ย
ภาพจากฟิล์มเอ็กซาเรย์เมื่อสักครู่นะครับเป็นมือของน้องคนนี้อายุสิบขวบนะครับ
นักเรียนของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คือมันมีจุดที่ผิดปกติมีจุดที่ผิดปกติ คือมีจุดดำอยู่กระดูกตรงมือ
จนต้องเข้าเฝือกอ่อนหลังจากถูกครูประจำชั้นปห้าเนี่ยทำโทษนะครับ
ใช้ไม้ตีมืออย่างแรงนะครับเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
เด็กอายุสิบขวบเล่าบอกว่าครูเนี่ยนะใช้ไม้ตีมือทั้งสองข้างสามครั้ง
นะครับเพราะเข้าใจผิดว่าส่งการบ้านไม่ครบ
และไอ้วิชาที่โดนสองทีอะมันอยู่ในกระเป๋าหนูแต่ครูไม่ได้เรียกชื่อไอ้อันที่หนูต้องส่งอันนั้น
แล้วครูไปเรียกอันอื่นแล้วหนูก็คิดว่ามันไปงานอื่น
แล้วจากนั้นเนี่ยครูก็ตีหนูไปสามทีเพราะหนูไม่ได้ส่งสองวิชา
แล้วจากนั้นเนี่ยหนูก็ไปเช็คในกระเป๋าครูก็บอกว่า
เล่มนี้หนูก็หลังจากนั้นเนี่ยหนูก็ไปเรียนต่อพอครูกำลังจะออกไป
ครูเขาก็มาหาหนูแล้วบอกว่าสมน้ำหน้า
ตอนนี้คุณครูปุ๋ยได้ให้เด็กในห้องช่วยกัน
พูดว่าครูไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ชาลีก็ไม่ได้แขนเจ็บจริง
น่าจะเอารูปเก่าจากคราวที่แล้วอะค่ะมาลง
เขาก็เครียดเขาก็ถามว่าถ้าเขาไปโรงเรียนเนี่ย
จะมีใครเล่นกับเขาไหมเพราะว่าเหมือนเด็กอะค่ะเขาก็ไม่สบายใจ
พอเรามองเห็นลูกเราก็สงสาร
โซเฟียอายุสี่สิบปีเป็นแม่ของน้อง
นะครับก็เล่าบอกว่าครูเนี่ยทำเกินกว่าเหตุนะ
แล้วทำแบบนี้มันไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการทำร้ายเด็ก
ลูกชายรู้สึกปวดแล้วก็เจ็บมือมาก
ตักข้าวกินเองไม่ได้ตอนกลางวันนะฮะเพราะว่ามือสั่นตลอดเวลา
จึงพาไปหาหมอก็เจอว่ามือบวมแดงอักเสบนะครับ

แล้วก็จะตรวจซ้ำนะฮะว่ากระดูกมันหักหรือเปล่า
นางโซเฟียบอกว่าลูกชายเนี่ยนะฮะที่ถูกลงโทษเนี่ยไม่ใช่เธอเท่านั้นนะ
อ้างบอกว่ามีเด็กนักเรียนในห้องกลายเป็นคนที่เคยถูกทำแบบนี้เช่นกัน
จึงไปพบท่านผู้ในการโรงเรียนซึ่งก็ขอโทษแล้วก็พยายามจะไก่เกลี่ย
จะชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วก็แจ้งว่าพรุ่งนี้นะฮะ
จะพาครูคู่กรณีมาขอโทษถึงที่บ้าน
ส่วนครูคู่กรณีนะครับยังไม่ได้คุยกันแล้วก็ทราบว่ามีการสั่งให้เด็กนะฮะ
อย่างที่คุณแม่เล่าไปเมื่อกี้ อย่าเล่านะ ปิดปากนะ
ลูกชายของเธอเนี่ยถูกเพื่อนในห้องบูลลี่นะครับ
ตอนนี้ไม่อยากจะกลับไปเรียนแล้วอันนี้เป็นอีกเรื่องแล้วนะฮะ

ตั้งใจว่าจะเอาผิดให้ได้กับครูคนนี้นะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วล่ะนะครับที่สพเมืองอ่างทองครับ
แสดงความคิดเห็นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คุณเจริญบอกว่ามันหมดยุคตีแล้วนะครู